นั่งเฉยๆก็หาว่าเราง่วง
จัดร้านก็หาว่าเราดีด
คนเรานี่หาความพอดีไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยบอลเดินนำหน้า ส่วนคอมเพื่อนยาเดินตาม
เกิดไป

เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังและไม่ยอมพูด
เอ๊ะอันนี้เพลงอะไร ฮะ

พี่ได้หมดลองตัดไหมลองตัดไหม

โอแม่นกยุงทอง
กำพองแพ้หา

ลำพองแพ้หาง มันจับอยู่ยอดสแก
จับยอดสแก แลแลแลแลให้ละลาละ
เป้พอเอาไว้นกยุงทอง
ลำพองแพ้หา เอาไปลองยุงทองลำพองแพ้หา จับ มันจับยอดสแก มันจับยอ
จะแก่แล่แล่แล่ลาลาลาเป้พอแม่ อันนี้เราตัด

ชอย อันนี้เพลงเรือ เออเออเออ

ดีกว่าเออเงอเออเงอเออเงอชะเออเงอชะเออเงอเฮลเอาเฮลเฮล เกี่ยวข้าว

ตะเพชรเฮลเอาเฮลเฮล

อยู่ข้างไว้ เฮลเอาเฮลเฮล

หรือว่าเพลงเฮลเอาเฮลเฮ
ตาพระแล้วก็โกรธ กลับไป

เอาให้หายง่วงกัน สนุกสนานกัน
อันนี้ผมต้องจูนเขาก่อน อันนี้เข้าที่แล้วอันนี้เครื่องเข้าที่แล้ว ไม่ต้องไปหลังวัด

เพลงลำตัด เพลงชอยเพลงอีเซลเพลงอี ลำตัด

แม่

Đó.

แต่งงาน ดีใจ

วางแผนอะไรกับบอลเนี่ย ผมจะขอแฟนแต่งงานพี่ ใบชะพูก็
ขอแฟนแต่งงาน ใบพลูใบพลูใบพลู นี่
แกกำลังจะทำสไปซ์เหรอ ทำเซอร์ไพรส์แฟน แต่งงานที่นี่ เซอร์ไพรส์ ใช่ แต่ง
ขอแต่งงานขอแต่งงาน แหวนเพชรแหวนเพชร หุย พี่เบิร์ด
นี่เพชรจริงป่าวะดูดิ อ่าเดี๋ยวค่อยดูนี่ทีเด็ด ไม่ใช่แล้ว ดูปุ๊บรู้ปั๊บ เปรี้ยวอย่างนี้ ทำไมอะ หวานป่ะ

ชรบูรณ์แล้ว ไม่อะไรอะ เพชรบุรีมั้ง

เฮ้ย งั้นเราต้องทำเป็นนั่งไม่รู้ไม่ชี้

เก็บแหวนไว้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอเสร็จก็แต่งงานเลยใช่ไหม
พอเขามาถึงปั๊บผู้หญิงยืนมึงนั่งคุกกี้เลย

จ๋า เขาหิวข้าวตัวเองนัดมาที่นี่ทำไมเนี่ย
คือเราเนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้ว

คือเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วอย่าไปอย่างนั้นดิเขากำลังติ คบ
กันมาก็ นานพี่ อย่าออกอาการดิพี่อยู่เฉยๆอย่าออกอาการดิมัน รู้ เนี่ย ผู้หญิงนี่ผู้หญิงจะรู้เพราะเองนี่แหละ เออ อะไรนะ เนี่ยยุบยิบยุบยิบ ยุบยิบยุบยิบ กูนั่งเฉยๆแท้ๆมึงน่ะ

เดียวอะ เออ เขายุกยิกเราลนลาน
คือบอกว่า เราคบกันมานานแล้วเต็มปากเต็มคำ

ชื่อแอนโทนี

เบธ อลิซาเบธเหรอครับ

ในร้านนี้มีแต่ชื่อแบบลูกครึ่งทั้งนั้นเลย
ใช่ฮะ เออ ชื่ออะไร
ชื่ออะไร โรเบิร์ต โรเบิร์ต นี่บุญยืน เอาเลย

เอาเลย ถ้าสมมุติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมาขอคุณแต่งงาน

ดีใจมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ เหรอฮะ

คือในวันนี้ร้านเราก็รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะ
สมสมรสสมรสฮะ สมรส

แต่เขาจะขอคุณแบบว่า
เต้นแล้วกูใจเต้นละ ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้

ผู้ชายคนนี้ อะไรของมึงนักหนา

อยากจะบอกว่าคุณ แน่นมากนะครับ

โทนี่แอนโทนี่ เออ ผมคุก เหรอ เร็วเร็ว

คุกเข่าเลยใช่ไหม นี่นี่

เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์

ใกล้ๆ

เข้ามาใกล้ๆเข้ามา
ใกล้ๆ อืมไปเข้าไป
ใกล้ ครับ

เออคุณผู้หญิงครับทำใจดีนะครับ

นี่นี่เอาแหวนให้แล้วต่อยท้องแล้วลากมาหลังเคาน์เตอร์ โอ้โห ไอ้เถื่อน คือ ที่รั

คือ แต่งงานกับผมด้วยครับ ครับผม

แต่งงานกับผมนะครับ อุ้ย ที่รัก ตัวเองโรแมนติกมากเลยอะ อุ้ย ดีใจด้วยนะครับ แหวนครับ

กับตัวเองมากเลย เอ่อ
คุณผู้หญิงครับรับงานช่างฟิตด้วยเหรอฮะ
นี่อะไรซ่อมรถมาเหรอเนี่ย

โอ้โห คุณผู้หญิงนี่เหมือนคุณเขิน

เขินจังเลยอะไรเงี้ยตัวเองของผม ตัวเอง

เขาซาบซึ้งมากเลยอะ
ขอบคุณมากครับผมปาดได้ดีมากขอบคุณมากครับ

มือเขามันสกปรกอะ อะ แล้ว ทำ

ไม่ใช่ค่ะเมื่อเช้าแมวข้างบ้านตาย

โอ้โหย ไหนดูดิ

ไปขุดดินมาค่ะเมื่อเช้าแมวตาย

โอ้โหตั้งแต่อยู่กันมา เอางี้

ผมว่าเดี๋ยวแหวนเนี่ยพอใส่ไปแล้วเนี่ยเออ

นี่ฮะผมมีแปรขัดเล็บเท้า
ขัดหน้าคุณไหมฮะ แปรงฮะสนใจไหมฮะ
ขัดเล็บก่อนล้างมือล้างมือ ให้เรียบร้อยฮะ เออ ขัดให้สะอาดแล้ว
ไกรตัดเล็บไปใช้ อันนี้ถูกที่สุด เฮ้ย ในเมื่อใช้กรรไกรตัดเล็บเรียบร้อยแล้ว
ทาให้ดีแล้วสติ๊กเกอร์นี่ลงแล้วมันจะเหมาะกับแหวนมาก ของผมดีกว่าครับคุณผู้หญิงครับ
อันนี้ดีกว่า ถูกสุดของ ผมถูกกว่า ฮะ อันนี้ สติ๊ก

อยากจะแต่งงาน เอออ้าวแล้วตกลงผลิตภัณฑ์
ตกแต่งดูแลเล็บสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
และนี่ก็คือคำถามข้อที่สี่
คุณเชอรี่จะตอบได้หรือไม่
ต้องกลับมาลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้
รับรองสนุกสนานเหมือนเดิม

คือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเข้ามาตอบคำถามกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูร้านในเม้งบะหมี่ปูเกี้ยวกุ้งยักษ์สามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง บะหมี่เกี๊ยวกุ้งปูหมูกรอบ
เห็ดหอม สอง เกี๊ยวกุ้งหมูกรอบหมูแดงบะเต็งเห็ดหอม สาม
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคาและกดไลค์กดแชร์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ทั้งสามอันเนี่ยเคยกินอันนี้อันเดียว
อันที่หนูว่าถูกที่สุดนะ
เอาตามถนัดขอตอบ

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

ถูกว่า